กลับมาตั้งสติแล้วก็เดี๋ยวลองฟังอาจารย์สุภาพดูค่ะ
เพราะว่าอาจารย์สุภาพวันนี้นะมีทั้งประเด็นที่เป็นข่าวดี
ทำให้เรามีความหวังแล้วก็มีประเด็นข่าวร้ายที่ทำให้เรากังวลด้วย
เพราะฉะนั้นติดตามพร้อมกันได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
ผมคิดว่าอนิสงฆ์ของปู่ย่าที่พาหลานตระเวนนั่งแท็กซี่
ไปหาเตียงหาโรงพยาบาลเนี่ย ได้คุณูปการแก่คนทั่วไปเยอะเลยครับ
เพราะผมคิดว่าสถานการณ์ที่กลับมาใหม่คราวนี้เนี่ย มีคนที่เจอสภาวะอย่างนี้
แต่ว่าไม่เป็นข่าวไม่เป็นข่าวเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิป
ไม่ได้ส่งคลิปเข้ามาในโลกออนไลน์ แต่ว่ารายนี้เนี่ย
มีคนส่งคลิปเข้ามาในโลกออนไลน์ มันก็กลายเป็นเรื่องว่า
ว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะมีอีกนี่คืออนิสงฆ์ครับ
ก็ขอให้เสมอต้นเสมอปลายเถอะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าการแถลงข่าวการบริโภค
ต้องมีสติครับ คนให้ข่าวคนแถลงข่าวก็ต้องมีต้องมีสติ
อย่าอวดรู้แถลงอะไรก็ต้องให้ชัดเจน เรื่องที่ยังไม่ชัดเจนเรื่องที่ยังไม่กำควม
อย่าเพิ่งปล่อยให้เป็นข่าวออกมา คนที่รับข่าวบริโภคข่าวก็ต้องมีสติ
ที่จะไตรตรองข้อมูลไม่งั้นแล้ว
โทษนะฮะชาวบ้านเขาบอกประสาทกินกันหมดแล้วเวลานี้
อย่างเรื่องการพบสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างเดนต้ากับโอมิครอน
แล้วหนังสือพิมพ์ตั้งชื่อกันว่าเดนตาครอนอะไรเนี่ย สุดท้ายก็เป็นข่าวมั่ว
มั่วครับทำให้ตกใจกันไปทั้งบ้านทั้งเมือง
แล้วสุดท้ายวันนี้ก็กลายมาเป็นหัวข่าวว่า ชี้เดนตากรอน
ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ อธิบดีสุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
โอกาสเกิดเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์ แล้วโอกาสที่จะเกิดมากที่สุดคือการปนเปื้อน
แต่ว่าข่าวที่มันออกมามันก็ตกใจกันไปหมดเห็นไหมครับ
เรื่องของโควิดในภาพรวมเนี่ย มาถึงวันนี้ผมคิดว่า
คนไทยควรจะต้องฟังข่าวนี้ เพราะว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
มีที่ข่าวทำที่ชวนให้กังวล และข่าวที่ทำให้ใครกังวล
ข่าวที่ทำให้กังวล คือต้องยอมรับว่าไอ้สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย
มันระบาดเร็วมากจริงๆ อันนี้ชัดเจน โอมิครอนลามเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
มันแซงยอดเดนต้าไปแล้ว แล้วที่สบคโชว์กราฟก็คือว่า
สิ้นเดือนกุมภาเนี่ย โอกาสจะติดเชื้อพุ่งวันละสามหมื่น
สิ้นเดือนกุมภานะนี่นี่วันที่สิบเอ็ดมกรา
ก็แปลว่าอีกเดือนกว่า โอกาสที่จะติดเชื้อวันละสามหมื่นเนี่ย
เป็นไปได้ อันนี้คือ คือข่าวร้าย จากกระทรวงสาธารณสุขจากสบค.
แล้วข่าวดีล่ะ ข่าวที่ทำให้เรามีความหวังก็มีครับ
สธกระทรวงสาธารณสุข จ่อประกาศ โควิดเป็นโรคประจำถิ่น
หวังว่าเชื้อจะลดความรุนแรง ทำให้เสียชีวิต ลดลง
เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โรคประจำถิ่นเป็นยังไงครับ
ทำไมเราจึงไม่ต้องกังวลถ้าเป็นโรคประจำถิ่น
อันนี้เนี่ยต้องฟังประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
คุณหมอเกียรติภูมิวงละจิต นักข่าวถามว่า
อีกนานแค่ไหนครับ โควิดถึงจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ประหลัดกระทรวงตอบว่าลักษณะโรคมันลดความรุนแรงลง
ถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยนะ ประชาชนมีภูมิต้านทาน
แล้วระบบสภาพแวดล้อมการดูแลมีประสิทธิภาพ ลดการป่วยหนักและเสียชีวิต
ต่ำลงมากขึ้น เคยมีอัตราเสียชีวิตถึงสามเปอร์เซ็นต์
แล้วค่อยค่อยลดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันนี้ก็ต่ำกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าลดเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นได้
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าป่วยติดเชื้อพันคน ตายหนึ่งคน
อันนี้คือหนึ่งถือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ โควิดมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ประจำถิ่นหมายถึงว่าเหมือนกับเป็นไข้หวัด
เป็นแล้วก็หายไม่มีการระบาด
ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรต่ออะไรกันเหมือนถึงเวลานี้
ก็เหมือนเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งเอางี้ก็แล้วกัน
อันนี้เป็นความหวังครับ ความหวังว่าเมื่อโควิดเป็นโรคประจำถิ่น
เหมือนเป็นไข้หวัด การใช้ชีวิต ก็จะได้กลับคืนมาเป็นปกติ
แล้วพอกลับคืนมาเป็นปกติมันโยงไปถึงอะไรครับ
มันโยงไปถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศด้วย ถ้าโควิดจบเร็ว
การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าโควิดจบช้า
แล้วยังลากยาวอีกอันนี้จะมีปัญหา
จะมีปัญหาในเรื่องการฟื้นฟูของเศรษฐกิจประเทศ
คือฟื้นไม่ไหวหัวดิ่งผงกหัวไม่ขึ้น
แล้วมันจะมีผลต่อประเทศมีผลต่อปากท้องประชาชน
มีผลต่อเศรษฐกิจในครัวเรือนทั่วกันไปหมด
รายได้ของแต่ละครัวเรือน มันจะกลับสู่สภาวะปกติ
ถ้าสมมุติว่ากับโควิดหายไปแล้วเป็นโรคประจำถิ่น
อันนี้จบเร็วหรือจบช้า มันขึ้นอยู่กับเราช่วยกันทำ
แต่ว่าถ้าไปดูหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
คือธนาคารแห่งประเทศไทย วันนี้ก็มีข่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
ลุ้นโอมิครอน ให้จบภายใน จะจบภายในหกเดือน
ถ้าจบภายในหกเดือนก็คาดว่าเศรษฐกิจปีหกหก
จะขยายตัวดีขึ้น แล้วธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็จะประกาศใช้นโยบายการเงิน ผ่อนคลายกู้เศรษฐกิจ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาเป็นห่วงธุรกิจภาคบริการการท่องเที่ยว ที่อาการมันสาหัส
แล้วมันชื้นตัวช้า ผมหยิบเรื่องนี้มาพูด
เพราะเห็นว่ามันมีข่าวความสอดคล้องจากวงการโรงแรม
ยอดจองห้องพักดิ่งนรก ข่าวนี้มาจากคุณมาริสาสุโกศล
หนุนภักดี นายกสมาคมโรงแรมไทย คุณมาริสาบอกว่า
จองโรงแรมก่อนหน้านี้ หลังการผ่อนคลายการเปิดประเทศ
มันก็มีแนวโน้มดีขึ้นมาเรื่อย
แล้วเธอก็ยกตัวอย่างว่าเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
โรงแรมทยอยเปิดขึ้นมาอีกเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เปิดบริการนะ
ถามว่าแล้วอัตราเข้าพักล่ะ
เธอบอกว่าเดือนธันวาเนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ้าวอันนี้ใช้ได้ครับ
มันเพิ่มขึ้นมาจากเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกานี่มีแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะห้องพัก
ฉะนั้นจะเห็นว่าแนวโน้มมันดีขึ้นมาเรื่อย
คนในวงการโรงแรมก็ดีใจอ้าวแต่ล่าสุด
วันนี้ตัวเลขจองห้องพักมันลดมาอยู่ที่
หนังสือพิมพ์หน้าเศรษฐกิจของไทยรัฐเขาจึงพาดหัวว่า
ยอดจองห้องพักดิ่งนรกไงครับ
ส่งผลให้ลูกค้าบางส่วนยกเลิกการจองห้องพักไปแล้ว
นี่ไงครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยพยายามขีดเส้นใต้
ให้ความสำคัญกับธุรกิจการท่องเที่ยว
เพราะว่ารายได้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในสามขาของรายได้ที่จะเข้าประเทศ
สามขาก็คือว่ารายได้จากการส่งออกรายได้จากการลงทุนรายได้จากการท่องเที่ยว
ซึ่งมันเปรียบเหมือนเครื่องยนต์สามตัวที่เดินเครื่องนำเงินเข้าประเทศ
ฉะนั้นเราจะปล่อยให้เครื่องยนต์แห่งการท่องเที่ยวเนี่ย มันลิบหลีนานไปอย่างนี้ไม่ได้
ประเทศไทยเนี่ยเคยมีนักท่องเที่ยว เอาเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรา
ปีละประมาณสี่สิบล้านคนนะก่อนเกิดโควิด ตอนที่โควิดยังไม่ระบาด
พอโควิดมามันก็ลดลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เขาประเมินกันว่าปีนี้ปีหกห้าเนี่ย
มันจะเหลืออยู่ประมาณห้าล้านหกแสนคน ห้าล้านหกแสนคนเนี่ย
มันอยู่ภายใต้กรอบว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะ ถ้าล็อกดาวน์มันจะน้อยกว่านี้เยอะ
ตัวเลขจะเหลือเท่าไหร่ก็ยากจะคาดเดา ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกว่า
เพราะว่ามันจะมีปัญหากระทบอะไรมากมายตามมาเยอะเลยครับคุณน้ำแข็ง
ครับคุณบุ๊คครับ ครับขอบคุณอาจารย์
สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญนะที่อาจารย์สะท้อนออกมาแบบนี้นะครับ